เดี๋ยวดิฉันจะพาไปงานบุญกันต่อนะคะจะพาไปงานพิธีนิโรธกรรมของพระครูบาน้อย
แต่ที่อยากให้สังเกตดีเนี่ยค่ะมันมีเศษประทัดกระเด็นออกมา
แล้วทำไมในนั้นมันมีตัวเลขไปดูดีกว่าไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ
ไปค่ะไปงานบุญกันก่อนนะคะไปงานประกอบพิธีก่อนเข้านิโรธกรรม
ที่สวนป่าปฏิบัติธรรมภายในวัดศรีดอนมูลตำบลชมพูอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่

ที่พระครูบาน้อยจะทำการเข้านิโรธกรรม

ซึ่งภายในงานนะคะภายในพิธี
ก็จะมีการประกอบพิธีทางศาสนา

มีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
กราบไหว้เจดีเก้าคณาจารย์

ซึ่งลงยันอาคมคาถาเอาไว้
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการจุดประทัดกว่า หนึ่งพัน ลูกอีกด้วย
งานนี้แหละค่ะมีเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหา
ที่มีความเคารพสัทธาเลื่อมใสในครูบาน้อย
แห่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับ

ฮือฮาแล้วก็เป็นไฮไลท์ของงานนี้นะคะ
ก็คือหลังจากที่ครูบาน้อยท่องคาถา

ก่อนที่จะมีการชักทงลงยันคาถา
ขึ้นสู่เหนือกระท่อมฟางแบบนี้
ปรากฏว่า เมื่อสิ้นสุดเสียงประทัด
ดันมีผ้าสีแดงกระเด็นออกมาจากกองประทัดที่จุด

คุณดูนะ กระเด็นออกมา
และเป็นที่ทราบดีในบรรดาสิทธิ์ที่เคยร่วมงานว่า
ผ้าที่ออกมามักจะมี ตัวเลขอยู่ในนั้น
เฮ้ยนี่ ชัดเลย เลขดีเลขมงคลซะด้วยน้องใบตอง โอ้ยตายแล้ว กระเด็นออกมา

ดูแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ใช่ค่ะแน่นอนแหละที่คุณผู้ชมเห็น
บรรดานักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้านตัวเลข
เขาก็ถ่ายภาพเก็บไว้
เพื่อที่หวังว่าจะนำไปเสี่ยงโชค
บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมาลุ้นกัน ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างผลจะออกมายังไงแต่ว่าจริงๆเราเนี่ยรวบรวมบรรยากาศพิธีกรรมแบบล้านนา

ว่ามันมีการทำพิธีกรรมแบบนี้ขึ้นมา

ก็เป็นที่เริ่มสายศรัทธาของชาวล้านนา
รวมไปถึงสาธุชนทั่วไปด้วย
ค่ะส่วนเรื่องเลขเด็ดนั้นก็ ของแถมแล้วกัน นะ

เป็นความเชื่อส่วนตัวดิฉัน

มันชัดเจนติดตามากเหมือนกันนะ

ก็ต้องลุ้นกันดูพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ลุ้นเรื่องของพิธีกรรมดีกว่า